ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี คือตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส และสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล คือคนร้ายเนี่ยยิงเข้าไปในรถส
กูไพเขาเข้าไปช่วยนะคะดึงตัวคนที่อยู่ในรถสปอร์ตคันนี้ออกมา
พยายามจะปั๊มหัวใจส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิต
ถูกยิงเข้าที่แก้มอะค่ะครับเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะคะ
เขาถูกยิงแล้วก็รถตกลงไปในคลองเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าผับแห่งหนึ่งค่ะ
ในตำบลต้นมะม่วงอำเภอเมืองเพชรบุรีเนี่ยกู้ภัยก็ช่วยนำร่างออกมานะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายประพันธ์ศรีเบนเจวันอายุห้าสิบหกปี
เป็นเสียเจ้าของบริษัทขนส่งค่ะถูกยิงเข้าที่แก้มหนึ่งนัด
กระสุนเนี่ยมีที่แก้มซ้ายกับแก้มขวานะคะเหมือนกับทะลุ
ตอนที่กู้ภัยช่วยนำตัวขึ้นมาจากในคลองเนี่ยนะคะก็ไม่มีชีพจรแล้วอะค่ะ
พยายามปั๊มหัวใจพยายามส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่นำรถขึ้นมาจากน้ำนะคะ ตรวจสอบแล้วเจอปืนจุดสามแปด
อันนี้เป็นปืนของผู้ตายนะคะเป็นปืนของนายประพันธ์นี่แหละ
แล้วก็มีกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรมีหัวกระสุนปืนขนาดเดียวกันอีกหนึ่งหัว
ปืนที่เจอเป็นปืนจุดสามแปด อืมแล้วตรงจุดเกิดเหตุค่ะ
มีรถกระบะตกลงไปในคลองด้วยอีกคันนึงนะคะ แล้วก็มีรถถูกชนเสียหายอีกสองคันนะคะ ครับ
จอดอยู่หน้าร้านหน้าผับเนี่ยค่ะจากการสืบสวนสอบสวนก็รู้ว่าก่อนเกิดเหตุนะคะ
สามมีนาคมที่ผ่านมานายประพันธ์ผู้เสียชีวิต
เขาไปมีปัญหาทะเลาะกับกลุ่มวัยรุ่นจากการมองหน้ากัน
เขม่นกันจนเหตุการณ์มันลุกลามบานปลายอะค่ะมีปัญหาโต้เถียงกันขึ้น
วันนั้นเนี่ยสองฝ่ายเขาแยกย้ายกันไปนะ แต่มันไม่จบ
สี่มีนาคมเมื่อวานนี้ นายประพันธ์ผู้ตายกับวัยรุ่นกลุ่มเดิมที่เคยทะเลาะกันเนี่ยค่ะ
เขาโพสต์เฟซบุ๊กเลยท้าทายกันเลยด่ากันผ่านเฟซบุ๊กอะค่ะ โอ้โห
หลังจากนั้นตัวนายประพันธ์ผู้ตายเขาก็ขับรถไปจอดอยู่หน้าผับเนี้ยครับ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นคู่อริกลุ่มเนี้ยมากันหลายคนเลยนะคะมาที่รถของผู้ตายของนายประพันธ์
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด หลังจากนั้นรถของนายประพันธ์นะคะอืม
ก็พุ่งไปชนรถที่จอดอยู่ตรงนั้นสามคันแล้วก็พุ่งตกลงไปในคลอง
มีรถกระบะสีขาวตกลงไปในคลองด้วยอีกคันหนึ่งเนี่ย
ตามภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ พลตำรวจรีเทียนชัยคามประสงค์

ก็ตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีอะนะ
กล้องวงจรปิดจับภาพนี้เอาไว้ได้
เห็นว่ามีวัยรุ่นหลายคนเลยค่ะ
เดินไปล้อมรถของนายประพันธ์ผู้ตายอะค่ะ

แล้วก็ ทางสืบสวนทั้งสืบ โรงพัก

ก็ดูแล้วกลุ่มผู้ต้องสงสัยก็น่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ครับ

มีติดต่อเข้ามา มีติดต่อเข้ามาเหมือนกัน

สาเหตุแรงจูงใจเมื่อเมื่อเมื่อวันที่เกิดเหตุเนี่ย

ก็มีเหตุทะเลาะกันมาก่อนแล้ว

คือแบบกลุ่มผู้ต้องสงสัยก็มีเหตุทะเลาะกัน
แล้วก็มีการลงเฟสต่อว่ากันอะไรกัน
ท้าทายกันอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยค่ะ
พอไปดูเฟซบุ๊กของนายประพันธ์ผู้เสียชีวิตอย่างละเอียด
นายประพันธ์เขาโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
ตีสองสี่นาทีของสามมีนาคม
อย่างที่บอกว่าโพสต์ว่ามีปัญหาทะเลาะกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
มีนาคมเมื่อวานนี้ประมาณสามทุ่มครึ่ง
นายประพันธ์ผู้เสียชีวิตเขาโพสต์เฟซบุ๊ก

เป็นรูปว่าไปจอดรถอยู่หน้าร้านหน้าผับผับนี้ผับที่เกิดเหตุนะคะ
โพสต์เอาไว้ตอนประมาณสามทุ่มครึ่ง
และสุดท้ายมาถูกยิงเที่ยงคืนครึ่ง

เห็นว่าไปจอดรถอยู่หน้าร้านแล้วตามมา รู้แล้ว
ตามมาจุดเนี้ยเนี่ยค่ะตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนที่ก่อ
ตุแล้วนะคะล่าสุดติดตามตัวผู้ต้องสง

เบื้องต้นอ้างว่าเป็นคนยิง

เดี๋ยวจะเร่งสืบสวนสอบสวนหาหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับมือปืนที่ก่อเหตุ